ตรวจสอบกรณีที่ดินของทิศสมปองที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิกันหน่อยนะฮะ
ที่ว่ามีที่ดินตั้งสามร้อยไร่
แล้วก็มันไปทับที่ของสอบประกอบหรือที่ของป่าไม้หรือเปล่านะครับ
สปกรก็ตรวจสอบในฝั่งสปกรแล้วนะ
เขาบอกว่ามีเจ็ดไร่ในที่ดินที่บอกว่าเป็นข่าวอยู่เนี่ยนะฮะ
ไปตรวจแล้วพบว่าเป็นที่ดินของสอบประกอบ
แต่มีการใช้ประโยชน์โดยการทำการเกษตรของเจ้าของเดิม
ทีนี้ป่าไม้รับไม้ต่อสิคุณ

ต้องตรวจสอบครับเพราะว่าพื้นที่ที่อำเภอคอนศาลเนี่ย
ถ้าไม่ใช่ที่สอบประกอบก็เป็นที่ป่าไม้แหละนะครับ
ดังนั้นป่าไม้เมื่อวานเข้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคุณนะ
พบว่าพื้นที่ที่ดินสามร้อยไร่ของนายสมปองนครไทยสงฆ์หรือว่าทิศสมปองเนี่ยนะฮะ
ปรากฏเมื่อวานมันมีข่าวออกมาแบบนี้ใช่ไหมคุณว่า
มันมี สิบเอ็ด แปลง ป่าไม้ตรวจไปแล้ว หก แปลงคือ สองร้อย ไร่
เป็นพื้นที่ป่าไม้เตรียมแจ้งความเอาผิดแล้ว
แต่วันนี้นะครับคุณผู้ชมฟังล่าสุดให้ดี
เพราะว่าล่าสุดข้อมูลมาออกมาแบบนี้
ข้อมูลที่ได้จากนายดุสิตกมลพาณิชย์ผู้มนวยการศูนย์ป่าไม้ชัยภูมิ
เปิดเผยโดยตรงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ที่ดินสองร้อยไร่ที่มีการตรวจสอบเนี่ย
สรุปแล้วมีพื้นที่รวมทั้งหมดแบ่งเป็น หกสิบเจ็ด แปลง
ตรวจไปแล้วสิบแปลงนะฮะ
ข้อมูลเมื่อวานขอให้เปลี่ยนใหม่แล้ว
ตอนนี้นะครับมี หกสิบเจ็ด แปลงตรวจไปแล้ว สิบ แปลงใน สองร้อย ไร่เนี่ยนะฮะ
แปลงพบว่าสองแปลงถูกใช้เป็นที่อยู่อาศัย
ของแม่ของทิศสมปองห้าไร่
ส่วนอีกหนึ่งแปลงสิบหกไร่
ถูกใช้ในการปลูกยางพารานะครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้อยู่ในหมู่บ้านมอตาเจ๊ก
ส่วนอีกเจ็ดแปลงยังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานคุณ

มันต้องแบ่งออกเป็นหลายต่อหลายแปลง

แต่ทีนี้ฟังคำอธิบายจากผู้มนวยการศูนย์ป่าไม้ชัยภูมินะครับ
ที่เหลือเนี่ย ที่เหลือ อีกเจ็ดแปลงเนี่ย
อีกเจ็ดแปลงนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเจ้าของ

นะครับกำลังสืบสวนต่อว่าใครเจ้าของแท้จริงอยู่
ส่วนอีกแปลงหนึ่งเนี่ยมันเป็นเขาอ้างว่าเป็นนสามนะครับ
เจ้าที่เราก็ต้องให้โอกาสที่เขาแสดงหลักฐาน
ในการว่าเป็นอสามจริงหรือไม่ครับ

เออนะฮะคือป่าไม้ก็เตรียมนะคุณนะ
ถ้าตรวจสอบครบทุกไร่ทุกแปลงแล้ว
ก็จะเตรียมแจ้งความเอาผิดกับทิศสมปองเหมือนกัน
เกี่ยวกับพรบป่าไม้ครอบครองทำประโยชน์และอาศัย
ทำให้พื้นที่ป่าเสียหายนะครับ

ก็พร้อมที่จะให้ยึดคืนนะครับ
แล้วก็ลั่นว่าเขาเป็นคนคิดน้อย